ที่เป็ดเป็นดรมาหาแม่แม่ไม่เคยคิดฉันไม่เคยคิดนะ

บางทีแล้วฉันเหนื่อยขึ้นมา

แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาทำให้ไม่เสียตังค์

ตอนแรกก็คิดใครก็พูดว่าต้องได้

นั่นเป็นเพียงหนึ่งใน

เพราะว่าแต่ละคนที่ส่วนหนึ่งอยู่ในรายการเรา

ถือว่าเป็นผู้เสียหายเพราะเป็นผู้สูญเสีย
คนในครอบครัวถ้าคุณผู้ชมจำได้ย้อนกลับไป

อยู่แถวใกล้กับ

เกษตรศาสตร์นะคะเหตุการณ์ที่

ชนกันของรถเก๋ง

ผู้โดยสารเต็มคันนะคะแล้วก็

ตั้งเกือบเก้าปีแล้วเป็นข่าวใหญ่

คนแสดงออกทางสังคมผ่านโซเชียลมีเดีย
ยุคนั้นเนี่ยจำนวนมากจริง

มันมีภาพสลดหดหู่

เพราะว่าหลังจากที่มีการชนกัน

ไปมาเนี่ยนะคะทำให้ผู้โดยสาร
บางส่วนตกจากโทเวย์

เหตุการณ์ครั้งนั้นถูกบวกเข้าไป

แต่ภาพที่อาจจะทำให้เกิดอารมณ์ร่วมมาก
ก็คืออาจจะเป็นภาพการใช้โทรศัพท์นะคะ

ถึงครอบครัวเพราะว่าเธอนามสกุลเป็นที่รู้จักนะคะ
เลยทำให้มีส่วนร่วมมาก เหตุการณ์ณวันนั้นเนี่ย
ก็ใช้สิทธิ์ทั้งคดีอาญาและก็คดีแพ่ง
สำหรับครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บนะคะ
แล้วก็เพิ่งจะจบแบบจบจริงเลยเนี่ยปีนี้นะคะ
คือจริงแล้วคดีอาญาเนี่ยจบเร็วนะคะ
เพราะว่าไม่ได้มีการดีกาต่อเนื่องจากสาระสำคัญไม่ได้มีอะไรมากมาย
เพราะฉะนั้นก็จะจบที่ศาลอุทธรณ์นะคะ แต่ว่าที่ยืดเยื้อกันมาเนี่ย
ก็คือคดีแพ่งคดีแพ่งเพิ่งจะจบไป
มีการอ่านคำพิพากษาดีกาของแพ่งไปเนี่ยนะคะเมื่อเดือนพฤษภาคมนี้เอง
แต่ทีนี้เหตุการณ์ล่ะทำไมวันนี้ถึงมาคุยกัน
เรียนใช้พูดภาษาแบบง่ายนะคะคือว่า
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตของผู้สูญเสียเนี่ย
ยังมีความรู้สึก คั่งค้างคาใจอยู่ว่า ในระหว่างการสู้คดีกัน
อืมไม่ได้รับการเยียวยาทางจิตใจนะคะ
การแสดงความรู้สึกต่อผู้เสียชีวิตผู้สูญเสียเนี่ยค่อนข้างน้อยในความรู้สึกของผู้ที่
คนในครอบครัวเสียชีวิตไปนะคะและแม้กระทั่งเรื่องของการชดเชยเป็นตัวเงิน
จากความสูญเสียที่เขาได้รับเนี่ยก็รู้สึกว่าอาจจะยอกอาจจะต้อง
รวมตัวกันแล้วเรียกร้องต่อไปจริงๆเรื่องนี้เนี่ยจะถูกเปิดในรายการรถปลดทุกข์
คุณผู้ชมติดตามได้พรุ่งนี้ของรายการรถปลดทุกข์นะคะจะมีรายละเอียดอีกมากทีเดียว
วันนี้บางส่วนที่เข้าในรายการกับเรานะคะท่านแรก เนี่ยแนะนำสองท่านพร้อมกันก่อนนะคะ
เป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องสุดาวดีนะคะ ภูมิกับสรานนินวันและคุณชุติมานินวัน
อีกหนึ่งท่านแม่นิงนะคะหรือว่าคุณแม่ถวินเช้าเที่ยง
เป็นคุณแม่บุญธรรมของดรเป็ดที่เรียกกันนะคะดรสัตรา
แล้วก็คุณแม่ของคุณนรมนคนที่ขับรถตู้คันนั้นนะคะ
คุณแม่ทองภูลพานทองสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ใช้เวลารื้อฟื้นค่อนข้างนานเพราะว่าจริงถ้าจริงถ้าคนมาติดตามข่าวในช่วงนี้
อาจจะลืมไปแล้วว่าคดีนี้เป็นคดีใหญ่และนึกว่าจบแล้วเรียบร้อย
แล้วก็ทางคดีใช่ไหมคะเยียวยารับความผิดความชอบกันไปหมดแล้ว
คือคุณพ่อเป็นตำรวจด้วยบางทีก็จะเรียกสลับกันไปสลับกันมานะคะ
คือณตอนนี้เนี่ยจบจริงเนี่ยคือจบที่ดีกาของสารแพ่ง
แล้วก็เพิ่งจะจบไปคือพฤษภามีการอ่านคำพิพากษา นะคะ
แต่อาญาจบไปก่อนละหลายปีนะคะแต่
ทีนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยความค้างคาใจมันมีทั้งเรื่องความรู้สึก
แล้วก็เรื่องของเงินชดเชยด้วยอันนี้เรียนสรุปถูกไหมคะ

ทีนี้การรวมตัวกันรอบล่าสุดนี้ที่รู้สึกว่า
คดีจบแล้วแต่ยังต้องเดินหน้าต่อมันมีประเด็นอะไรบ้างคะคุณพ่อ
คืออย่างนี้ครับ เมื่อวันที่แปดพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ศาลแพ่งได้นัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา
ซึ่งซึ่งสารดีการในส่วนของแพ่งเนี่ยนะก็ได้พิพากษามานะฮะ
ให้ฝ่ายจำเลยนะฮะ ทั้งสี่ทั้งสี่คนก็คือจำเลยที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่
จำเลยที่หนึ่งนี่ก็คือตัวของผู้ขับขี่รถ
จำเลยที่สองที่สามนี่ก็คือเป็นผู้ปกครองบิดามารดาของ ผู้ขับขี่รถ
จำเลยที่สี่นี้ก็คือผู้ที่ให้ยืมรถไปขับขี่
ทั้งทั้งที่รู้ว่าไม่มีใบขับขี่นะฮะ
ศาลฎีกานะฮะได้ อ่านคำพิพากษามานะฮะให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหาย
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าไร้อุปการะ ที่ต้องขาดคนเลี้ยงดูบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่
ศาลฎีกานั้นได้ ได้แก้ไขคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะฮะ
ไปยืนยันนะฮะให้ฝ่ายจำเลยนั้นชดใช้ค่าเสียหาย เหมือนกับที่ศาลแพ่งเคยพิพากษามาแล้ว
ก็คือ ยืนยันให้ชดใช้ ให้กับผู้เสียหายทุกคนตามตัวเลขตามจำนวนที่ศาลแพ่งได้พิพากษาไว้
แต่ว่านะฮะ คดีถึงที่สุดแล้วเพราะว่าศาลฎีกานะฮะศาลฎีกาพิพากษาแล้ว
แต่นะฮะ เมื่อพิพากษาแล้วเนี่ยในวันพิพากษา
ฝ่ายจำเลยแม้แต่ทนายความ ไม่ได้มามาฟังคำพิพากษาที่ศาลนะฮะ
ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายโจทก์และทีมทนายของโจทก์ซึ่งเป็นทนายที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ช่วยเหลือทางทางผู้เสียหายนะทางโจทก์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ถ้าฟังคำพิพากษาก็ สามสิบ วันนับจากคำพิพากษาจะต้องนำนำเงินค่าเสียหายมามาชำระหรือมาวางต่อกับศาล

แต่ถ้าผิดหมายเนี่ยเห็นว่าต้องใช้เวลาสิบห้าวันอ่า
นับจากแปดพฤษภามาจนถึงบัดนี้นะฮะก็น่าจะเลยระยะเวลาที่
ที่จำเลยต้องนำนำค่าเสียหายมาให้ทางทางโจทก์หรือทางผู้เสียหายแล้วนะฮะ
แต่ก็ ยังไม่ได้รับข่าวสารข่าวคราวจากทาง
ฝ่ายจำเลยนะฮะก็ เห็นที่จะต้องน่ากลัวจะต้องอ่า
เข้าสู่ขั้นตอนของการบังคับคดี นะฮะซึ่งซึ่ง ซึ่งจุดจุดเนี้ยนะฮะ
ในชั้นอุทธรณ์เนี่ยฮะ ผมอ่านคำพิพากษานะฮะ
อ่านเอกสารเกือบทุกชิ้น นะฮะ มีอยู่มีอยู่มีอยู่
เอกสารชิ้นหนึ่งนะซึ่งเป็น คำขอทุเลา การบังคับคดีนะฮะ
เมื่อเมื่อศาลแพ่งพิพากษาแล้วนะฮะ ก็คือ ฝ่ายจำเลยเนี่ยนะฮะ ค่ะ
อ้างว่า นะฮะคดียังไม่ถึงที่สุดเพราะฉะนั้น จำเลยยังไม่ขอ
ชำระค่าเสียหายตามคำพิพากษาศาลแพ่ง นะฮะขอยังไม่ชำระค่าธรรมเนียมศาลที่ ค่ะ
ที่ศาลให้ชำระแทนโจทก์นะฮะเพราะอ้างว่า นะฮะคดียังไม่ถึงที่สุด
จำเลยยังจัดอุทธรณ์ต่อไป นะฮะโดยอ้างว่าถ้าคดีถึงที่สุด
จำเลยนั้น เป็นบุคคลที่อยู่ในตระกูลที่มีชื่อเสียง นะฮะ
มีฐานะทางการเงินมั่นคง ถ้าคำพิพากษาถึงที่สุดนะฮะ
จำเลยสามารถชำระได้ทั้งหมดอันนี้คือพร้อมดอกเบี้ย นะ ค่ะ
อันนี้คือคือคือคำที่ จำเลยกล่าวไว้ในเอกสารนะฮะ
ฝ่ายฝ่ายทนายจำเลยได้กล่าวไว้ในเอกสารซึ่งซึ่งพวกผมก็
ดีใจว่าเออนะฮะพวกเราได้ต่อสู้นะได้ต่อสู้
ให้ นะฮะแล้วก็ นะฮะจำเลยเขาก็ต่อสู้นะฮะ ค่ะ
ก็คง ไม่รู้ว่าที่เขาพูดไปนั้นจะจะเป็นจริงหรือไม่
ทีนี้ถามถามแบบนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยตอบได้นะคะเดี๋ยวกลับมาทางนี้
คุณแม่ค่ะคือในส่วนของคดีจนถึงตอนนี้เนี่ยคือมันมันเป็นเรื่องปกติไหมคะ
ที่ที่ปกติแล้วเวลาเขาจะเขาจะจ่ายเงินให้กับผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
เขาก็รอคดีจบนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวรอบังคับคดี
คือมันเป็นขั้นตอนปกติไหมคะคุณพ่อ
ส่วนใหญ่คดีอุบัติเหตุจราจรเนี่ยฮะ
ผมก็เป็นตำรวจนะฮะ ส่วนใหญ่เขาก็จะ ค่ะ
ระหว่างที่ คดีอาญาก็ว่าไป
นะส่วนในคดีแพ่งเนี่ยเขาก็จะมา ขอเจรจา
ขอชำระขอชดใช้ พอใจไม่พอใจ
พอใจก็คดีแพ่งก็จบกันไม่ต้องฟ้องกัน

อ่าไม่ต้อง ฟ้องแพ่งก็ได้อ่า ถ้าถ้าเอางี้กับมีคดีที่เพิ่งเกิดนะ
ที่รองภูมิกับนะฮะกับภรรยาท่านถูกชนเสียชีวิตทั้งสองทั้งสองท่านนะฮะ

ปรากฏว่า ฝ่ายจำเลยนะสำนึกนะฮะ รับผิดชอบ
ไปขอโทษขอคำมาถึงขนาดจะบวชบวชให้ไปแล้วใช่ไหม
แล้วก็ยอมจ่ายเงิน ให้ทางทายาททางผู้เสียหาย
ค่าเสียหายทุกอย่างทุกอย่างนะฮะ เป็นเงินเห็นว่าประมาณ สี่สิบห้า ล้านบาท

คดีแพ่งก็จบเลยส่วนคดีคดีอาญาก็ว่าไปก็ฟ้องฟ้องไป
คือณตอนนี้กำลังจะบอกว่าจริงแล้วการชดเชยเป็นตัวเงิน
คือมันไม่ต้องรอให้จบก็ได้แต่ตามขั้นตอนที่คุณพ่อเล่าให้ฟังมา
คือสู้กันถึงแพ่งถึงดีกา

แล้วก็เพิ่งจะจบไปเมื่อพฤษภาคมวันที่แปดที่ว่านี้
ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยลองคำนวณมาเนื่องจากไม่ได้ไปฟัง

เพราะฉะนั้นก็ลองดูเวลาแล้วเนี่ยบวกลบกันแล้ว

เพราะฉะนั้นคือทางผู้เสียหายหรือว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิต
คาดหวังว่าต้องได้รับการติดต่อแล้วล่ะ
ซึ่งไม่มีครอบครัวไหนได้รับการติดต่อเลยเหรอคะ?
ไม่มี ไม่ไม่ได้รับการ เอ๊ะ

เอาอย่างนี้ผมตั้งแต่เกิดเหตุตั้งแต่ ธันวาปีห้า
จนถึงปัจนี้ ยังไม่เคยได้รับโทรศัพท์

ไม่เคย คุณแม่คุณแม่ไม่เคยไม่แน่

ไม่มีค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด
ธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงณวันนี้ค่ะ

หรือคำทักทายหรือไม่ไม่เคยค่ะ แม้กับญาติคนไหนก็ตามค่ะ
เอ๊ะแต่ก็มีข่าวเหมือนกันที่คุณแม่ของน้องคนขับน่ะ
ไปร่วมงานศพถูกไหมคะ คุณแม่คนขับ
ไปงานศพใครบ้านฉัน มีไหมอ่า
ส่วนหนึ่ง อ่า มันใกล้มั้ง
เอากล้องไปด้วยแล้วก็เอานักข่าวไปด้วย
ไปถ่ายรูปมา มันใกล้อะ แล้วก็ไปขออนุญาตจากนายก
เขากลัวพวกฉันจะทำอะไรเขาไม่ต้องขอหรอกเข้ามาเลย

ความหมายคือ อ่าแล้วหลังจากนั้นล่ะคะ สามวัน
ก็ไม่ได้ไป โทรศัพท์
ให้คนให้คนอื่นไปหาแทนตัวแทนมีไหม
ไม่มีเขาไปตอนนั้นแหละตอนที่ตายได้สามวัน
คุณแม่ทองภูลล่ะคะมีใครติดต่อคุณแม่ไหม

คือเราทุกครอบครัวคือคิดว่าคงรวมตัวกันอยู่แล้วนะคะ

มีมีครอบครัวของท่านใดได้รับการติดต่อไหมคะ
ที่ที่ไม่เกี่ยวกับคดีที่ต้องไปเจอกันที่ศาลนะ

ถ้ามีเขาบอกกันหมดแหละ
ผ่านทนายตัวแทนเลขา
จะมีจะมีก็ ไม่ มีแม่หนิงกับใคร

คุณพ่อชะโอดซิมกระโทก

พ่อของน้องจันจิลาสิมกระโทก

ได้ให้ให้คนให้ครูว่ายน้ำ นะเสียงที่เขาเล่างั้นนะนะ ค่ะ
ให้ครูว่ายน้ำโทรศัพท์ไปบอกว่าให้ขอหมายเลขบัญชี
แต่เขาก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นว่าในระหว่างงานศพของลูกเขา
เขาลูกเขาเป็นคนเสียชีวิตทีหลังนะคะ
เป็นคนที่เป็นคนที่เก้า เขายังอยู่ในระหว่างความโศกเศร้า นะฮะ ค่ะเพราะตอนแรก
แล้ว จะให้เขาไปรับเงิน เพียงหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาตรงนั้นหรอกเขาต้องเอาศพลูกเขาก่อน
อืม ค่ะคุณผู้ชมถ้าถ้าจำข่าวนี้ได้เนี่ยนะคะ เขาเคยพูดแบบนี้ค่ะ
คือคือตอนนั้นแรงแรงบีบที่ไปอยู่ทางฝั่งของคนขับรถเก่งเนี่ยก็คือเรื่องของ อ่า
ฉันใช้คำง่ายนะคือเรื่องของความสำนึกหรือการแสดงท่าทีหลังจากเกิดเหตุการณ์
ข่าวเนี่ยไปพุ่งอยู่ตรงนั้นซะเป็นส่วนใหญ่อย่างที่คุณพ่อบอก
คือเรื่องคดีไม่มีปัญหาเพราะว่ากันไปอยู่แล้วใช่ไหมคะและที่มาวันนี้เนี่ย
คือใช่ส่วนหนึ่งคือเรื่องของการต้องเข้าสู่การบังคับคดีแต่อย่างที่คุณพ่อบอก
คือจริงไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมคะอีกส่วนหนึ่งคือน่าจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจ
จริงไม่ค่อยอยากชวนคุณแม่คุยเหมือนกันนะแต่เอาเป็นว่า เอาความรู้สึกตอนนี้ค่ะ
มันผ่านมาเกือบเก้าปีเต็มแล้วนะคุณแม่ เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เอาสุขภาพกายก่อนก็ได้ ค่ะ
สุขภาพกายเหรอคะ มันก็ สู้ได้ค่ะ สุขภาพกาย แต่สุขภาพจิตไม่ดีแน่นอนค่ะ ค่ะ
เพราะมันนึกถึงทีไรมันก็เจ็บ เจ็บลึกๆ เจ็บลึกๆ เพราะอะไร
แม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่แม่ก็ไปฟังใช่ไหมคะก็รับรู้กับสิ่ง หลายๆสิ่งที่เขาแสดงออกกับเรากับเราเนี่ย
คือมันมันมันเจ็บ ที่ไปฟังคือคุณแม่หมายถึงว่าคือไปศาล ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่ ไปศาล
เลย ไปทุกนัด ไปทุกนัด เพราะฉะนั้นคุณแม่จะได้ยินการสืบพยาน
สะท้อนค่ะ สะท้อนใจ พูดง่าย
คนที่ เขามาเป็นพยานให้เราอะอย่างอย่าง กองพิสูจน์หลักฐานค่ะ
ท่านนัทพลสามเสน นะฮะ ฉันจำได้ในในความรู้สึกของฉัน
ฉันไม่เคยลืม เขา เขายังแบบ เขายัง เมตตาเราอะเอาง่าย
เมตตาเราที่จะมาขึ้นเป็นพยานให้เรา
แล้วเขาเป็นคนทำผิดนะจิตใต้สำนึกเขาทำไมไม่มี
ตอนที่พบกันที่ศาลเนี่ยได้ ได้ทักทาย
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ฉันจะบันทึกไว้ทุกคำพูดที่เขาพูดไว้
ไม่ไม่มีได้พูดกันเลยเหรอคะ ไม่ได้มีจังหวะพบหน้ากันใกล้ๆ ไม่มี พบกัน
พบกันค่ะแต่เขาก็ไม่ได้พูดกับเราเป็นมิตร

ไม่ได้พูดกับเราในทางเป็นมิตรมีแต่เขาพูดเปลยตลอด

อะไรจะพูดอย่าง ไงฮะ ก็ประเภทแบบว่า เข้าใจไหมคะแบบ
อยากจะได้เงินเลยกูละมึงก็สู้กันให้นานไปเถอะ

เนี่ยเขาเรียกเขาพูดไม่ ออกชื่อแล้วก็

คือเราเป็นยังกลัวน่ะสารน่ะ
เราให้ความเคารพถูกไหมครับ

เราต้องให้ความเคารพศาลถูกไหมคะ

ออกมาเดินออกมาปั๊บเขาก็พูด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
ไหว้แม่พี่สาตาสิเขาพูดอย่างนี้แม่เขา
ฉันบอกว่าทำไมสองปีแล้วไม่เกิดประโยชน์
ฉันพูดแค่นี้แหละเอาพวงมาลัยมาไหว้ทุกคนแหละ
ฉันบอกไม่ต้องไหว้หรอกไหว้แล้วมันไม่เกิดประโยชน์แล้ว
มันเลยมาแล้วสองปีพ่อมันมองฉันจะกิน
อันนั้นก่อนสารจะตัดสินใช่ก่อน
ก่อน ก่อนศาล อาญาจะตัดสินเขาค่อยไกล่เกลี่ยไงฮะ
ก่อนจะเปิดคำพิพากษาของคดีอาญา
เขาเขาเขาเขาไปไปขอเข้ามาแล้วผู้กลับแกไม่ไป
แล้วต่อมาภูมิกับแกรู้ประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง
สามครั้งแล้วเขาไม่ยอมภูมิกับบอกไม่ยอม
สารจะตัดสินบาทหนึ่งพวกเราก็ต้องยอมเชื่อสาร
เรารักศาลเราเคารพศาลเราฟังคำพูดศาล
บาทเดียวเราก็ยอมกันนะทั้งทุกคนคุยกันข้างนอกที่ประชุมที่ธรรมศาสตร์
นี่ฉันก็บอกเอายอม ยอมทุกอย่าง
และตอนครั้งแรกนะเขาเรียกที่เขาอุทธรณ์อะ
เขาก็ชวนอุทธรณ์นะตอนที่ในหลวงตายอะ
แล้วฉันก็บอกว่าเขาเรียกฉันสองแสนฉันน้ำตาล่วงเลย
ฉันบอกจะไม่สู้แล้วภูมิกับบอกเราก็ไม่สู้แล้วเขาตายกันเยอะ
เอากันอย่างนี้แหละนะนะแม่นิงได้อะยอม
แล้วก็แล้วก็ทนายบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้ไม่ต้องเสียตังค์
ทำให้ฟรีเราทำได้ บอกไม่ต้องทำหรอกฉันต้องขึ้นมาเซ็นอะไร คุณแม่อยู่ต่างจังหวัด
ไม่ไม่มาฉันก็พูดอย่างนี้นั่นแหละเราเชื่อสารเถอะนะทุกคนเรารักศาลศาลบอกบาทหนึ่งจำไม่ได้บาทหนึ่งก็ยอม เนี่ยเราก็พูดกันอย่างนี้แล้วผิดตรงไหนล่ะ
คือที่ที่คุณแม่เล่ามาเนี่ยคือจังหวะที่ได้พบกับน้องคนขับ คุณคิดเอาเอง
น้องผู้หญิงคนขับเนี่ยก็คือหลังจากที่เกิดเหตุมาแล้วสองปี
ซึ่งอยู่ในขั้นตอนไกล่เกลี่ยกันใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นในนัดนั้นเนี่ยก็จะได้พบกันแล้วก็เอาพวงมาลัยนั่นแหละ
มาขอไหว้ทุกคนนะคะแต่ทีนี้เนื่องจากเวลามันเนิ่นมาสองปี
ความรู้สึกเราก็อาจจะตั้งคำถามได้ว่าอ้าว ทำไมตั้งสองปีแล้ว

เยาวชนกลางเนี่ยท่านนัดอ่านคำพิพากษานะฮะ
ชั้นอาญานะฮะศาลชั้นต้น
ก่อนแล้วก็จะแล้วก็นัดให้ มามาพบกันอีกนะฮะ
แต่ผมไม่ได้ไปเพราะผมดูแล้วมัน เขาไม่มา
ดูแล้วมัน ไม่น่าจะเหมาะไม่ไม่น่าจะอะไรเกิดประโยชน์หรือจะเหมาะสมอะไรเพราะมัน ตั้งตั้งนานแล้วไม่ไม่ไม่ทำ สามครั้งผู้กำกับไม่มาเลย ไกลๆด้วย
จะมาทำก่อนอ่านคำพิพากษาทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยก็สงสัยก็เลยไม่มา
ทีนี้คือที่ที่ถามที่ถามแต่ละท่านในลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะอย่างที่บอก
คือจริงแล้วขั้นตอนคดีนี้มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมันถูกพิสูจน์อยู่แล้ว
แต่ทีนี้สิ่งที่มันคาใจจนกระทั่งเหมือนกับต้องเอามาประกบด้วยกฎหมาย
ก็คือการเยียวยาจิตใจมนุษย์ด้วยกันนั่นแหละ
ความหมายของครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตไปนะคะ

คือเวลาที่คุณแม่หนิงเรียกว่าภูมิกับคือหมายถึงตัวคุณพ่อนะคะ
เพราะว่าเป็นตำรวจนะคะไม่ได้หมายถึงตำรวจในขั้นตอนคดีนะคะ

เรียกผู้กำกับ ค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา เกษียณแล้ว
คุณผู้ชมคะในส่วนของตัวเงินเนี่ยคือก็ว่าไปตามกฎหมายนะคะ
แต่ คิดว่าหลังจากนี้ถ้ามันเข้าสู่ลักษณะของการบังคับคดีเนี่ย
มันดิฉันไม่แน่ใจยืดเยอะหรือเปล่าคุณพ่ออาจจะให้คำตอบได้
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ดิฉันเชื่อว่า
คดีมันไม่ได้จบไปตามระยะเวลานะคะ
ความรู้สึกของคนที่เสียคือ ทุกคนยังนั่ง ร้องไห้อยู่เลย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าสิ่งที่ตอนนี้จะต้องเข้าสู่ลักษณะการ
แบบพยายามเข้าไปบังคับคดีอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
จะต้องเผชิญอะไรบ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจริงคดีนี้เนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นปลายปีห้าสามนะคะอีกไม่กี่วันก็ปีใหม่นะคะ

ปีห้าห้านะคะแล้วจากนั้นก็เป็นอุทธรณ์เมื่อปีห้าเจ็ดนะคะ

ที่จบสารดีกาคือหมายถึงว่าสารท่านไม่ได้รับดีกาแล้วนะคะ

ที่จะเปลี่ยนแปลงคำตัดสินของคดี
ในขณะที่คดีแพ่งอย่างที่บอกไป แปด พฤษภาคม
ที่เพิ่งจะผ่านมาเนี่ยคือจบ ดีกาของสารแพ่ง
แต่ก็อย่างที่คุณพ่อบอกไปที่ภูมิกับบอกไป
ก็คือว่าจริงแล้วแพ่งไม่ต้องถึงนี่ก็ได้แหละนะคะ

แต่ตัวอาญามันยอมกันไม่ได้ถูกไหมคะ
ทีนี้ในทางการสู้คดีขออนุญาตให้คุณพ่อลองเล่า
แต่เดี๋ยวจะต้องไปที่คุณแม่ทองภูลเพราะว่าไปทุกนัดนะคะ
คือการต่อสู้คดีสาระสำคัญที่สุดของทางของทางฝั่งจำเลยที่สู้เนี่ย
คือสู้ว่าจะบอกว่าเป็นประมาทร่วมใช่ไหมคือทั้งสองคันใช่ไหม
เรียนเข้าใจถูกไหมคะเนื้อเนื้อทางการสู้คดีคือมาว่าเป็นประมาทร่วม
ใช่ไหมคะว่ารถตู้ก็มีส่วนด้วย
ทีนี้ตอนที่สู้กันคุณพ่อสรุปสุดท้ายแล้ว
พิพากษาของศาลเนี่ยสรุปชัดเจนไหมคะสำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
คือทางฝ่ายจำเลยนะฮะเขาก็จะพยายามสู้ว่า
แต่ถ้าเขาผิด รถตู้ก็ผิดด้วยคือหมายความว่าประเด็นที่หนึ่งคือ เขาไม่ผิด
แต่ถ้าเขาผิดรถตู้ก็ต้องผิดด้วยประมาณนี้ฮะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ ในทางในชั้นสอบสวนนะฮะ
ทางพนักงานสอบสวนเขาก็ ฟ้องฝ่ายเดียว อายการเขาก็ฟ้องฝ่ายเดียว
แล้วศาลก็ตัดสินมาว่าผิดฝ่ายเดียวก็คือฝ่ายฝ่ายรถ รถเก๋งที่ไปชนท้ายรถเก๋ง
ผิดฝ่ายเดียวแม้กระทั่งคดีในคดีแพ่งนะฮะ
เพราะว่ารถรถ รถ รถรถรถเก๋งเขาไม่ผิดผิดที่รถตู้นะฮะ
ซึ่งประเด็นเนี้ยนะฮะทางกฎหมายแล้วก็ถือว่า
แต่ผมว่าก็ได้ผลอยู่นะเพราะว่าศาลอุทธรณ์เนี่ย
ก็จะเหมือนก็จะมองว่าผมเคารพสารอุทธรณ์ของศาลนะ
แต่หมายความว่าสารอุทธรณ์สารอุทธรณ์ก็จะก็จะบอกว่า น่าจะรถตู้ก็น่าจะขับเร็วอาจากคำพิพากษา
ก็เลยลดในในส่วนของแพ่งเนี่ยก็เลยลดค่าเสียหายลง จาก ลดลงหนึ่งในห้า
ก็เหลือสี่ในห้าของที่ศาลแพ่งตัดสินนะ ฮะแต่ว่า พอถึงศาลฎีกาศาลฎีกา ค่ะ
ก็ตัดสินว่า ผิดฝ่ายเดียวนะฮะแล้วก็ไม่มีเหตุอะไรที่ ทางทางทางทางรถตู้เนี่ยนะฮะ

ก็คือรถรถตู้เนี่ยไม่ได้ผิดอะไรพูดง่ายๆครับไม่ไม่ไม่ได้มีการพิจารณาว่าผิดว่ามีความผิดด้วย
เพราะฉะนั้นก็คือ ให้กลับไปให้ให้จำเลยชำระค่าเสียหาย
ตามที่ศาลแพ่งตัดสิน ถูกต้องแล้วอย่างนี้อย่างนี้
คุณแม่คุณแม่ทองภูลค่ะคือที่ต้องถามคุณแม่
เพราะว่าคุณแม่เป็นคุณแม่ของคุณนรมน
คุณนรมนคือคนขับในวันนั้นนะคะ
เอาอย่างเราชาวบ้านคุยกันเลยนะแม่นะคะ
ที่แม่ไปฟังแล้วเนี่ยคือสรุปความได้ว่าอย่างไร
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตอนเป็นข่าวเลยเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีเนื้อหาออกมาบอกว่าคือ
เหมือนกับไม่มีรอยเกี่ยวไม่มีรอยเฉียวชนกัน
มันประมาณนี้ทีนี้พอคุณแม่ไปฟังเอง
ชาวบ้านอย่างเราเนี่ยคุณแม่เข้าใจว่ายังไง
เมื่อสืบพยานกันในศาลเหตุเกิดเพราะอะไรคะ
เหตุเกิดเพราะจำเลยเป็นคนเฉียวก่อนค่ะ
เป็นคนชนชนชนชนด้านด้านท้ายอะ

พอพอชนท้ายปุ๊บรถมันก็จะต้องหมุนถูกป่ะคะ
การส่งตัว แล้วก็ ฉันฟังจากที่กองพิสูจน์หลักฐาน ค่ะ

แล้วก็ไม่รู้ว่าชนในลักษณะไหน

แต่เขาพูดเขาพูดบอกว่าชนถึงสามครั้ง

ถึงได้รับความเสียหายถึงขนาดนี้
ตอนที่มีการสืบพยานกันตัวคุณแม่ต้องขึ้นด้วยไหมคะ

ซึ่งการสืบพยานในส่วนของการพิสูจน์เหตุเนี่ย

ทีนี้ในส่วนของทางฝั่งจำเลยเนี่ยนะคะ

คือจำเลยพยายามจะอธิบายเหตุการณ์ว่ายังไงคะทางฝั่งจำเลย
ก็จะปัดความผิดมาให้ลูกสาวนะคะ
ปัดความผิดมาให้น้องนรมนคนเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
นรมนปกติเป็นคนขับรถแบบไหนเท่าที่แม่ทราบ
ก็ปกติผู้หญิงขับแหละค่ะ ไม่ อืม
ไม่แล้วกฎของรถตู้ตรงนั้นเขาจะมีกฎของเขาอยู่ค่ะ
เวลาวิ่งเนี่ยจะต้องวิ่งเลนกลาง
อันนี้อันวิ่งเลนกลางไม่ไม่ไม่เลนขวาถูกไหมคะ
วิ่งมาเลนกลางเพราะเที่ยวนั้นเป็นเที่ยวสุดท้าย
เที่ยวสุดท้ายเขาก็ต้องทำเวลาหน่อยคือ
อยากรีบกลับบ้านไวอะไรอย่างนี้นะ
เพราะรถสายนั้นขึ้นโทเวย์ได้
ขึ้นโทเวได้แล้ว ที่แม่ไปฟังนะคะ
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่เขาเห็นเหตุการณ์จะจะมีอยู่สามคนค่ะ
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ทางด่วน
เขาก็บอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ว่ารถ ชน เกิดอุบัติเหตุ
แล้วเขายังไปช่วยเขาเล่าทุกทุกแบบทุกคำพูดนะ
แม่จำไม่ได้แม่จดไว้แต่ว่าจำไม่ได้นะ
แต่เขาก็ยังมีน้ำใจมาเออทำมาพูดเป็นพยานให้พวกเราอย่างนี้
ยังบอกว่าเราไม่รู้จะตอบแทนเขายังไง
คน คือคือจริงคดีนี้พยานขึ้นให้ทางฝั่งผู้เสียหายเยอะไหมคะ
ทางฝั่ง ทางฝั่งครอบครัว

เยอะใช่ไหมคะ อ่า ยี่ ยี่สิบแปด
คน ค่ะยี่สิบแปด อ่า

จริงแล้วมันมีหลายคนค่ะประมาณสี่สิบกว่าแต่
แต่เขาเรียกมาจริงเอาคนสำคัญสำคัญอย่างเดียว
เจ้าเจ้าหน้าที่ขอสมกก็มาอะไรอย่างนี้
แล้วทางทางฝั่งจำเลยนี่มีพยานหลายปากไหมคะ

ก็ รู้สึกว่าจะ แทบจะไม่มีเลยค่ะ ไม่รู้อะมีของนั่นแหละคนเดียวอะ

คุณลุงที่คุณลุงที่แม่หนิงว่าคือคือก็คือคนที่ว่าความให้ฝั่งจำเลยใช่ค่ะ
แล้วก็แล้วก็มีมีประกันนวกิจ

ใช่ของรถเข้ามาพูด แต่ว่า อ่าค่ะ
เดี๋ยวเท่ากับว่า พยานปากของทางฝ่ายจำเลย
คือทนายที่ว่าความให้ซึ่งมีศักดิ์เป็นคุณคุณน้า

ซึ่งก็เป็นพยานให้มีแค่นี้เหรอคะ?

ก็ไม่รู้ค่ะเห็นอย่างนั้นค่ะ
เขาก็สารถามว่าคุณอยู่ในเหตุการณ์เปล่า

คือตัวจำเลยก็อ้างตัวเองเป็นพยานได้
แต่แต่ส่วนแต่ส่วนใหญ่คดีนี้เขามักเขาจะอ้างพยานเป็นเอกสารนะฮะจะ

คุณแม่แล้วตอนตอนที่ทางตัวน้องคนขับ
ขึ้นให้การในศาลคุณแม่ได้ฟังฟัง

แค่แค่แค่ ข้อความหนึ่งว่า
เขาบอกว่าลูกสาวแม่เนี่ย

จะอะไรหรือเปล่าในธรรมนองนี้

คนที่สองค่ะคนที่สองสนิทกับแม่ไหม
สนิทมากค่ะ ตะโก้นี่เขาก็เคยทำค่ะ ขอโทษ สนิทมากเลยใช่ไหมคะ คืออย่างนี้ ไม่เป็นไรจะได้โฆษณาได้เลยค่ะคือคุณแม่ทำตะโก้มาให้ทีม
สนิทมากค่ะสนิทมากเลย

โอ้โหแม่หนิงนี่ถ้าให้คุยถึงดรเป็ดนี่เราคุยกันได้สามวัน

เป็นยังไงบ้างคะตอนคืนนั้นคุณแม่จำได้ไหมว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุได้โทรศัพท์คุยหรือยังไงกับดรเป็ด

ไหมคะเขาโทรมาเขาบอกแม่
กินข้าวยังเขาก็ถามว่ากินข้าวยังล่ะไปกินข้าวยัง

ขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาบนบ้านขึ้นมา
บนคอนโดนี่แล้วแหละแม่เขาพูดอย่างนี้ อ่า
แม่ไม่เคยทำอะไรให้เป็ดกินเลยนะฉันก็พูดเอง
เพราะว่าเรายังไม่ได้นั่งกินข้าวร่วมกัน
สักทีหนึ่งเลยแหละเพราะไม่ค่อยได้มา

ฉันก็บอกก็ดูโทรทัศน์แค่นั้นแหละ
ไม่ได้พูดอะไรกันเยอะลูกฉันไม่ช่างพูด

ฉันงอนเขาไม่ค่อยมาหา

ฉันไม่โทร ฉันไม่รับสาย
ฉันรู้แล้วระยะนี้สองทุ่มลูกฉันกลับจากงาน
ต้องโทรมาแล้วฉันก็ไม่รับสาย

ว่าแม่ไปไหนโทรมาไม่รับสายวันแม่
ไม่หรอกแม่อีกวันฉันก็ฉันก็โทรมาอีกฉันก็รับ
แม่ไม่ชอบเป็ดอะฉันพูดเองเลย

ก็ผมไม่ว่างแหละหนูไม่ว่างแหละเขาพูดอย่างนี้
คิดถึงกัน นั่นแหละแค่นั้นแหละ
ลูกก็คือปกติเขาเป็นลูกสาว

โทรหาแม่ทุกวันแม่กินข้าวหรือยังวันนี้ทำอะไรอยู่คือเขา
เป็นคนน่ารักค่ะแล้วทีนี้คืนวันที่สิบเจ็ดก็โทรมาบอก
ว่าเดี๋ยวคืนนี้เขาจะกลับบ้านให้แม่ไปเตรียมซื้อของที่
เขาอยากทาน แม่ค่ะปกติก็ไม่เคยไปตลาดก็ไป ไปซื้อของ
ที่ตลาดเตรียมไว้ให้ลูกค่ะ
แล้วก็สัก เวลาเท่าไหร่ก็จำไม่ได้ค่ะก็ก็เห็นข่าวใน
ทีวี เราก็ไม่ได้สนใจค่ะไม่ได้สนใจเพราะว่า ไม่ไม่ไม่ไม่
นึกไม่ฝันว่าจะว่าจะเป็นลูกเราก็เห็นข่าวแบบหน้าจอ
ทีว่าเกิดอุบัติเหตุค่ะ ตอนนั้นยังไม่ยังไม่ได้รู้จาก
การแจ้งอะไรใดทั้งสิ้น ไม่ไม่ไม่ทราบค่ะเห็น เห็นข่าว
แม่ก็เฉยค่ะก็อาบน้ำทำภารกิจส่วนตัวไปแต่แบบเห็นพ่อ
วิ่งขึ้นมาแล้วก็แบบ ท่าทางตกใจแล้วตอนนั้นก็ทุกคนใน
บ้านลูกชายกับพ่อเขาเขายังไม่กล้าที่จะบอกเราอะไรประมาณ

เดี๋ยวพักสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือจริงๆการ
ต้องถูกพูดถึงเพราะว่ายังต้องพูดถึงความเป็นธรรมอยู่
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันว่า เหตุการณ์มันเกือบเก้าปีเต็มนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ ดิฉันเชื่อว่าสิ่งที่รอคอยที่สุดอาจจะไม่ใช่ตัวเงินนะคะ
ทีนี้ครอบครัวแต่ละครอบครัวผ่านมันมายังไง
เกือบจะครบรอบอีกปีนึงแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะ ต้องถามนะคะคุณพ่อช่วง แปดเก้า ปีที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้าง
จริงคำถามไม่ควรถามเนอะ แต่มันต้องดีขึ้นบ้างแล้วล่ะเนาะ
ใช่ไหมคะ ใช่ฮะมันก็ใหม่ๆมันก็อยู่ลำบากนะฮะ
แต่พอ อย่างที่เขาว่าเวลามันก็ทำให้เราดีขึ้นเรื่อยๆ

มีระบบอะไรเขาเรียกข้างในใจเราอะที่คอย คอยเยียวยารักษาตัวเองนะฮะ ค่ะค่ะ
ถึงทุกวันนี้ก็ถึงแม้จะลืมไม่ได้แต่ก็ยอมรับกับมันได้
เช่น เช่นเดียวกันเพราะเรายังมีเพราะเรายังมีลูกอีกคนหนึ่งนะฮะ ลูกชาย อ่าคุณพ่อ อืม
อยากจะให้ คุณอ้อยเล่าถึง คุณแม่น้องตรองนะฮะนิดนึงนะฮะ
ค่ะเพราะมีอีกหลายครอบครัวที่ยังไม่ได้เข้ารายการแต่ว่ามาด้วยกันวันนี้ยังไงคะคุณแม่
พูดถึงตัวคุณแม่ก่อนเนาะคุณ ก็คือตั้งแต่สูญเสียลูกไป
คือน้องนุ่นเนี่ยคือเขาเป็นแก้วตาดวงใจของคนในครอบครัว
เขาจะเป็นคนดูแลคุณแม่คุณพ่อแล้วก็น้องนะคะ
คือตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่มีแม้แต่สักวันเดียวที่เราจะไม่
ไม่คิดถึงเขา ของที่ เก็บไปจากมหาลัยทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในกล่องเหมือนเดิมเรา
เราไม่กล้าที่จะไปแตะต้องเพราะว่าเราคิดถึงเขานะคะ
ที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้เพราะว่า
เรามีคุณพ่อแล้วก็มีน้องที่คอยดูแลซึ่งกันและกันอยู่
เก้าปีที่ผ่านมาเราและญาติทุกคนนะคะแบบ เหมือน
เหมือนเราอาจจะแบบว่าทุกคนมีกรรมอะค่ะได้มาเจอกัน
และเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาตลอดนะคะ
อย่างเช่นคุณแม่น้องตองเป็นครอบครัวที่น่าสงสารที่สุด
มีลูกคนเดียวนะคะหลังจากที่พ่อเสียไปเนี่ย

คุณพ่อก็เสียชีวิตเพราะว่าตรอมใจคิดถึงลูกนะคะ
แล้วก็ตอนนี้คุณแม่ก็อยู่คนเดียว
ก็คือทุกครอบครัวความรู้สึกทางใจอะค่ะ
มันก็จะไม่ได้แตกต่างกันเวลาเจอกัน
เรารู้สึกแปลกใจค่ะว่าเราเนี่ยแบบเสียใจ
อยากให้อภัยเขานะคะ
แต่ว่าเขาแบบเหมือนที่คุณแม่พูดนะ

เขาไม่เคยแม้แต่จะขอโทษมองหน้า
หรือสายตาแววตาที่เป็นมิตรเรา
เราไม่เคยได้รับจาก จาก ฝ่ายเขาเลยอะค่ะ
คุณแม่ทองภูลค่ะ เป็นยังไงบ้าง ค่ะ

คือตอนนี้ที่อยากได้ดิฉันเชื่อว่าทุกครอบครัวไม่มีใครอยากได้ตัวเงินแทน ลูกหลานคนในครอบครัวอยู่แล้ว

คือจริงคำขอโทษเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณแม่สามารถพูดแทนทุกครอบครัวได้ไหมคะว่าจริงๆมันยัง สำคัญอยู่แม้ว่ามันจะผ่านมาเกือบเก้าปี ได้ค่ะ

ฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ลูกฉันทำให้ทุกคนสูญเสียนะคะ ฉันก็มีความรู้สึกผิดเหมือนกันนะฮะ

ไม่ใช่ว่า ถ้า แม่พูดมาตลอดว่าถ้าแม่ตายแทนได้แม่ก็จะตายแทนทุกคนค่ะ พูดพูดได้แค่นี้แม่พูดมาตลอด แล้วก็คิดอยู่ตลอดด้วย เพราะว่าลูกๆเขาดีทุกคน
แต่คุณแม่ต้องไม่รู้สึกผิดนะคะมันเป็นอุบัติเหตุนะแล้วก็ในส่วนของคดีมันก็ถูกพิสูจน์ข้อเท็จจริงแล้วนะ
มองดูนะมองดูเราเราเองเนี่ยเราตาสีตาสาความรู้ก็ไม่มีความรู้ก็น้อย
แล้วมาเจอคนที่ไม่สำนึกนะฮะมาเจอคนที่ไม่สำนึกผิดเนี่ย

อื่นไม่ใช่ว่าคนมีตังค์ทุกคนจะเหมือนกันหมดนะฮะ

คนมีตังค์ทุกคนคนดีเขาก็มีเยอะแยะค่ะ
ไม่ใช่ว่าอันนี้เราโชคร้ายที่มาเจอกับคน
ที่ไม่มีไม่มี
ไม่มีจิตใต้สำนึกของเขาไม่มีฮะ
ไม่มีความเมตตาให้กับพวกเราทั้ง
ไม่เมตตาฉัน แสดง
แสดงออกกับฉันทุกอย่างฉันรับได้

ทำไมไปทำทำไมไม่คุยกับเขาบ้าง

ทำไมถึงต้องผ่านโกรธไปหมดอะไรอย่างนี้

มันเหมือนคนโกรธกันไม่ใช่ว่า

แรกเลยนะคะเขาให้สัมภาษณ์
ฉันดูดูข่าวช่องเก้า
เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเป็นเลือดทหาร
เขาเลือดทหารเขามีความรับผิดชอบ
แต่แม่ก็แม่ก็บอกว่า

แม่ก็เลือดทหารเหมือนกันค่ะ
แต่แม่เป็นทหารชั้นผู้น้อย
แต่ก็มีมีรายชื่อจาลึกอยู่ใน
ราชกิจจานุเบกษาเหมือนกัน
คุณแม่หนิงล่ะเป็นยังไง

ยังพอจะยิ้มได้

เพราะอายุก็เยอะแล้วมันยิ่งแย่ยิ่งกว่าเก่า

ตอนตายใหม่เรายังอายุน้อย
แล้วตอนนี้เราอายุเลอะแล้วเราก็ยังอยากได้ลูก

ถ้าเขาประเภทแบบเขายื้อเยิ้นอย่างนี้

แล้วจะไม่ยื้อด้วยเลยเรื่องเงิน

ฉันคิดอย่างนี้นะเพราะฉันน่ะมัน

แล้วรูปไม่มีคุณคิดที่ว่ามันจะลำบากขนาดไหน

กลับจากเมืองนอกก็ให้เลิกขายดอกไม้ด้วย

แล้วลำบากกับเก่าไหมแล้วเราจะลืมลูกเราได้ไหม

แล้วเขาบอกว่าอยู่ใช้หนี้หลวงสิบปี

ก็จะส่งเงินมาให้แม่ใช้

ชวนกันแล้วแล้วมาเป็นอย่างนี้
คุณคิดเอาเองแล้วกันใช่แล้ว
แต่ว่ามันต้องแย่ยิ่งกว่าเก่าไหมล่ะ

คุณแม่ถ้าหลังจากที่คดีทุกอย่างจบแล้ว
ถ้าถ้าทางอีกฝั่งหนึ่งเขามา

มาขอพูดคุยคุณแม่ก็ยังอยากจะคุยกันอยู่ไหม

คุยก็คุยให้มันถูกต้องเพราะเรารอนาน
ถ้ามาคุยแบบขี้โกงเราไม่คุยด้วย

เพราะเขาชอบคำใหญ่เขาคนรวยอะ

ตัวเขาก็ทำกันมาเขาถึงพูดเหมือนกัน
คงไม่คุยแล้วแหละ

ยังอยากได้คำขอโทษอยู่ไหมคุณแม่หนิง

แล้วแต่คนเรามันจะเกิดเรื่องมันอยากเกิด

แล้วต้องไปขออนุญาตนายกมาอย่าเลย

ถ่ายรูปที่วัดอะไปรูปพวกฉันไป
ว่าเขามาขอเขามาอะไรอย่างนี้

ขายฉันนั่นเหรอขายดอกไม้นี่แหละ
ตรงไหน อยู่ตลาดทรัพย์สิน

หน้าธนาคารกรุงเทพราชบุรี

ใช่ปากกกหน้าร้านวีนัท

เดี๋ยวเผื่อคนราชบุรีดูไงหรือใครไปเที่ยวไง
ตรงไหน ยังทำอยู่ใช่ไหมคะ ยัง อ่าแม่ทำขายอยู่ตรงไหนคะ ค่ะยังทำอยู่
ก็ขายอยู่ตรงตลาด สยาม สยามนารา

ตลาดสยามนารายอยู่ตรง
ถนนนราธิวาสราชนครินใช่ไหมคะ

หนิงอ่าเผื่อไปเจอแม่หนิงนะคะที่ราชบุรีกลับไปเจอเนี่ยแถว
เลเว่นเนาะ เสาตรงเซเว่นแม่จองแล้วห้ามให้ใครไปตัดหน้านะเออ ใช่ค่ะ
เผื่อใครไปแวะเวียนนะคะไปให้กำลังใจกันได้เนอะแม่เนาะนะคะ
อะ ให้คุณพ่อพูดปิดท้าย สุดท้ายสั้นๆกระชับ ครับ
คือหลังจากนี้สิ่งที่เราอยากได้และคิดว่าทุกครอบครัวอยากจะได้ที่สุด
คือเราไม่อยากเข้าสู่การบังคับคดีใช่ไหม
หรือว่าก็ต้องเข้านั่นแหละ
คืออย่างนี้นะฮะลึกๆเนี่ยผมผมผมเองเนี่ยผมเชื่อว่า
ทางทางทางจำเลยเนี่ยนะฮะ มีศักยภาพพอที่จะชำระหนี้ตามคำพิพากษาได้
ตามที่เขาได้ได้กล่าวไว้เป็นเอกสารด้วย
ด้วยซ้ำไปว่า ถ้าคดีถึงที่สุดเนี่ย
ฝ่ายจำเลยสามารถชำระหนี้ได้ทั้งหมดพร้อมดอกเบี้ย ค่ะ
คือคือคือลึกๆเชื่อมาอย่างนั้นนะฮะแต่ว่า ก็ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
เพียงแต่ว่า น่าจะเลยเวลาที่จะชำระหนี้มาแล้วเนี่ย
มันก็ต้องเราเราเองเนี่ยต้องต้องต้องพึ่งทีมทนายความต่อ
พูดแล้วก็ขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แล้วก็ทีมทนายความ ที่ทางมหาลัยตั้งมา

งานของเขาที่จะช่วยเราเสร็จแค่ว่าเมื่อ
ศาลฎีกาพิพากษาก็จบงานแล้ว
แต่เขาก็พูดคุยกันว่า
นะฮะเพราะเพราะจำเลยยังไม่ชำระหนี้ใช่ไหมฮะ ค่ะ
พวกเราจะทำยังไงก็เลยตกลงว่าเหนื่อยต่อเหนื่อยต่อ
ก็คงก็คง เราก็ยังโชคดีที่ยังยังมีทีมทนายความที่ที่น่ารัก
แล้วก็มีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ยัง ยังยังให้ทนายความทีม
ความทั้งหมดเนี่ย ช่วยอยู่ ฮะก็คงจะต้องดูต่อไปนะครับ มาช่วยอยู่ ช่วยตาม ให้อ่า
แต่ถ้าทีนี้มีติดขัดอะไรเดี๋ยวเราอาจจะได้คุยกันอีกครั้ง
แต่ขอให้ไม่มีอะไรติดขัดนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้มันเป็นข่าวสะเทือนใจนะคะ
และแน่นอนอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดเพียงแต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว
สิ่งที่จะตามมาวิธีปฏิบัติต่อกันที่มนุษย์ปฏิบัติต่อกันต่างหาก
ที่เท่าที่ฉันนั่งฟังในฐานะคนนอกที่ครอบครัวกำลังพูดถึงเป็นหลัก
วันนี้หมดเวลาของรายการต้องขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้ง
ก็ขอบคุณอีกครั้งที่อย่างน้อยเล่าให้เราฟังนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ